คุณผู้ชมคะมีกรณีเด็กวัยรุ่นชายสองคนเขาขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมา
แล้วอยู่ดีก็มีวัยรุ่นอีกสี่คนขี่รถจักรยานยนต์มาประกบ
แล้วก็แต่งตัวคล้ายกับเด็กช่างกล
อยู่ดีสี่คนนี้นะคะไปถีบรถจักรยานยนต์ของน้องที่เขาขี่กันมาสองคน
น้องเขาก็ตกใจถอดหมวกกันน็อกออกมาบอกว่าผมไม่ใช่เด็กช่าง
แต่สี่คนนั้นไม่สนใจ พอถีบรถจักรยานยนต์ลงไปเนี่ย อืม
รถน้องเขาล้มศีรษะไปฟาดพื้นเสียชีวิตนะคะค่ะ
ทางครอบครัวของวัยรุ่นสองคนเนี่ยเขาก็มาร้องเรียนที่ไทยรัฐทีวี
อยากจะให้สื่อช่วยหน่อยขอความเป็นธรรมในเรื่องของคดีนี้
แล้วก็ให้ติดตามความคืบหน้าของคดีให้ด้วยค่ะ
ก็อยากจะฝากอยากจะให้เขาคิดสักนิดนึง

อยากให้เขาพิจารณาแล้วก็ให้มันสำนึกผิดบ้าง
นางอรพินกิจนิยมแม่ของนายสดายุกิจนิยมอายุสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นหนึ่งในเยาวชนที่เสียชีวิต
จากเหตุการณ์ที่มีกลุ่มวัยรุ่นใช้อาวุธปืนไล่ยิง
แล้วก็ถีบรถจักรยานยนต์จนเสียหลักเกิดอุบัติเหตุ
คุณแม่ก็ได้มาเล่าถึงความรู้สึกนะคะหลังจากต้องสูญเสียลูกชาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนนิมิตรใหม่กลางดึก ห้า เมษายนที่ผ่านมา
เหตุการณ์นี้เนี่ยนายสดายุกิจนิยมและนายปรมัติเวียงเงิน
เป็นนักเรียนชั้นมหกโรงเรียนสวนกุหลาบปทุมธานี
ได้ไปเดินซื้อของที่ตลาดนัดรถไฟย่านนวมิน
ระหว่างทางกำลังกลับบ้านอยู่ดีมีกลุ่มวัยรุ่นสี่คน
แต่งตัวคล้ายกับเด็กช่างกล ขี่รถจักรยานยนต์มาสองคัน
แล้วก็มาประกบ หนึ่งในคนร้ายชักปืนมาจ่อที่นายสดายุ
แต่นายสดายุเขาถอดหมวกกันน็อกออกมาเลยนะคะ
แล้วก็พยายามบอกกับคนร้ายว่าผมไม่ได้เป็นเด็กช่าง
แต่คนร้ายเนี่ยไม่สนใจ ใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์ของน้องที่มากันสองคนเนี่ยนะคะ
จนล้ม หัวกระแทกพื้นทำให้นายสดายุและนายปรมัตถ์เสียชีวิตคาที่ค่ะคุณผู้ชม
นางมาลีเวียงเงินคุณแม่ของนายปรมัตถ์ก็บอกว่าอยากให้ตำรวจนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
ฝากไปถึงคนร้ายด้วยว่ามอบตัวเถอะกลับตัวกลับใจเถอะ
เนื่องจากครอบครัวสูญเสียอยากจะได้นึกถึงหัวอกของคนเป็นแม่ด้วยค่ะ
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีแล้วก็จับตัวคนร้ายให้ได้ค่ะ
เพราะว่า มันเป็นอะไรที่แบบว่าสูญเสียแบบ มันไม่น่าที่จะสูญเสียคือไม่อยากให้ข่าวมันเงียบ
คืออยากอยากจะให้ ออกสื่อออกข่าวอยากจะให้เชื่อดไก่ให้ลิงดูว่าคือเราเอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะ
ไม่งั้นก็จะมีต่อไปเรื่อยโดยที่ไม่จบไม่สิ้นก็จะมีการเสียชีวิตของคนที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่
พ่อแม่เขาต้องมารับผิดชอบตรงนี้มันซึ่งหนึ่งชีวิตกว่าจะโตค่ะ
มันไม่ใช่ง่ายถ้าลองเป็นลูกคุณบ้างคุณจะรู้สึกยังไง
ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะญาติของนายสดายุและนายปรมัตถ์ที่เสียชีวิตก็ติดต่อขอรับศพทั้งสองคน
จากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
จะมีการตั้งบำเพ็ญกุศลนายสดายุที่วัดพญาปลาคลองสิบสองเป็นเวลาห้าคืน
ก่อนจะมีพิธีชาปนกิจในวันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายน
ส่วนนายปรมัติจะมีการตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดลาดประเขาย่านมีนบุรี
โดยจะเริ่มสวดอภิษฐรรมคืนแรกวันที่ เจ็ด เมษายนก็คือคืนนี้นะคะ
ก่อนจะมีพิธีชาปนกิจในวันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายนเช่นเดียวกัน
วันนี้จะมีพิธีเชิญวิญญาณของเยาวชนบริเวณที่เกิดเหตุในเวลา เก้านาฬิกาค่ะ
มาดูเรื่องของคดีความคืบหน้าคดีนี้กันหน่อยนะคะ
พันตำรวจเอกธนชัยอุตสาหกิจ ผู้กำกับการสถานีตำรวจ
นครบาลนิมิตรใหม่เจ้าของท้องที่บอกว่า
ตอนนี้ได้มีการเชิญเพื่อนของผู้เสียชีวิตที่อยู่ในเหตุการณ์
มาสอบสวนอย่างละเอียดเรียบร้อยแล้ว
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้รับแจ้งว่า
เกิดอุบัติเหตุบริเวณป้ายรถประจำทางถนนนิมิตรใหม่ย่านมีนบุรี
ก็เลยลงพื้นที่ในจุดที่เกิดเหตุก็พบผู้เสียชีวิตสองคน
จากคำให้การของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าถูกไล่ยิงมาค่ะ
จนทำให้รถของน้องสองคนที่เสียชีวิตนั้นเขาพลิกคว่ำ
แต่ว่าในที่เกิดเหตุไม่พบรอยกระสุนนะคะ คาดว่าอาจจะเป็นเพียงอุบัติเหตุเท่านั้น
ตอนนี้เนี่ยตำรวจเขารอตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป เพราะว่ามีการชักปืนขึ้นมา
แต่ตำรวจบอกว่ามันไม่มีร่องรอยของการยิงอาจจะเป็นการชักปืนขึ้นมาขู่เฉย
แต่ว่าขี่รถจักรยานยนต์ไล่กันมาการล้มเนี่ยไม่รู้ว่าถูกถีบจริงหรือว่าเป็นอุบัติเหตุ
เดี๋ยวรอดูกล้องวงจรปิดอีกครั้งหนึ่งค่ะ